ดูกันเป็นการไปแก้บนแก้บนมันก็มีวิธีการมากมาย

ว่าแต่เก้าสิบเก้าที่เอามามันคืออะไรไปดูกันเลยครับ
นี่ถือกันมาแล้วแดงมาเลย
คุณผู้ชมครับเรื่องของโชคลาภมันแล้วแต่คนจริงนะ
ว่าแต่คนแถวนี้เขาดวงดีกันเนี่ยเขามาแก้บนกันด้วยอะไร
นี่ฮะที่บริเวณสาราริมน้ำวัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
ถ้าพูดถึงก็รู้เลย

คนนี้เขานำทีมมาครับนางสายฝนฤทธิ์เรืองเดช

ชื่อคุ้นๆน่ะ เออเธอนะ
ครับเป็นสาวดวงเฮง มาราธอน เฮ้ยโอ้โห
เคยถูกรางวัลมาแล้วยี่สิบห้างวดติดต่อกัน
ถูกรางวัลมาลาทอนขนาดนี้ไปแข่งโอลิมปิกเถอะ

มันมีคนถูกมาลาทอนแบบนี้จนดิฉันจำชื่อได้ด้วย
จริงสายฝนฤทธิ์เรืองเดช
ชื่อนี้จำเอาไว้ให้ดีครับ
เธอบอกว่านำย่ามสีแดงสกรีนลายไอ้ส้มฉุน
ใบไปแก้บน

ไอ้ส้มฉุนมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังประจำวัดใช่ไหมเล่า

งวดล่าสุดถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว

รวมแปดใบรับทรัพย์ไป สามหมื่นฝ่า

ทั้งสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้าย

ดิฉันว่าดีไม่ดีเราจะอ่านข่าวเขาถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย

เออเอาคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า
เธอน่ะถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วนี่ถ้านับรวมแบบว่าติดต่อกันมาเนี่ยนะ

คือสมัยก่อนแต่ก่อนเนี่ยเคยทำสถิติยี่สิบห้างวดใช่ไหม
แต่ตอนนี้ ฤดูกาล นี้ เธอกำลังจะทำสถิติใหม่ แล้วงวดนี้นี่ ถูกไปงวด เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สิบหกงวดไปแล้วสำหรับฤดูกาลในปีนี้

อ้าวก็เขานับของเขายังไงก็ไม่รู้ล่ะ

เขาบอกว่าฤดูกาลก็คืออาจจะนับในในในปลายปีที่แล้ว
เอาแล้วคุณคุณแก้ตัวไม่ถูกแล้ว
ไม่รู้ล่ะเขา เขียน มาสิบหกงวด ปาก สั่นแล้วคุณ
เขากำลังจะสร้างตำนานบทใหม่ในฤดูการนี้

แต่ว่าคุณมีไลน์ของคุณสายฝนเขาไหม

แล้วเอาไว้ดูอะไร ดูอะไรเวลา อะไรนะ

เขามีคนที่ดวงดีเยอะแยะมากมาย

คนไปกราบไหว้ได้ของดีของเด็ดกลับมามันมี
ส่วนคนที่ไม่ได้มันก็มีเหมือนกัน